เหตุการณ์ที่มีคนร้ายไปทุบเบ้าเก็บศพของน้องกล้าว
วัยเพียงหกขวบที่จมน้ำเสียชีวิต
แล้วก็เอากระดูกในส่วนของหน้าผากไปทำเป็นปั้นเน่ง
เป็นเครื่องรางของขลังคุณสัยมนต์ดำต่างคุณผู้ชม
ถึงแม้ยังจับคนร้ายไม่ได้แต่ก็มีเรื่องชวนขนลุก
เนื่องจากว่าน้องสาวของน้องกล้าวไว้เพียงสี่ขวบ
เห็นวิญญาณของพี่ชายไปยืนที่สระน้ำครับ
นางสมหมายปัญญาทิพย์เป็นอีกหนึ่งคนที่ฝันเห็นน้องกล้าวเหมือนกัน
นางสมหมายเป็นยายของน้องกล้าวครับหรือว่าเด็กชายสุกลวัฒน์อยู่ศรีเจริญนะครับ
ก็มีการจุดทูปอธิษฐานบอกกล่าวให้น้องก้าว
บันดาลให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้
น้องก้าวเขาเสียชีวิตจากการจมน้ำตาย
แล้วก็ถูกคนร้ายลักลอบไปทุบเบ้าซีเมนที่บรรจุศพเอาไว้
เพราะว่าต้องรอหนึ่งร้อยวันตามความเชื่อของชาวอีสานที่คือวิญญาณคนตายโหงนะ
ต้องเก็บเอาไว้ก่อนแล้วก็ต้องรอให้แม่เดินทางกลับจากต่างประเทศด้วย
นะครับแล้วก็แม่เขาถูกขังคุกอยู่รอให้แม่ออกจากคุก
แล้วก็มาร่วมงานศพของลูกด้วยนะครับ
คนร้ายเนี่ยทุบเอาไปแล้วก็ไปเจาะเอากระโหลกหน้าผากของน้องกล้าวไป
ไปทำเป็นปั้นเน่งนะญาติก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของคุณสัยมนต์ดำนะฮะ
ลักกันไปทำของคลังต่างตามใบสั่งของลูกค้า
คุณยายบอกว่าก่อนทราบว่าเบ้าบรรจุร่างของก้าวถูกทุบเนี่ย
แล้วก็ถูกเจาะเอากระโหลกไปเนี่ยนะฮะเนี่ยค่ะนะฮะเนี่ยเป็นรูแบบนี้ขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้นะฮะ
นางอุรายรัฐสุวรรณหงษ์ซึ่งก็มีการฝันเห็นเหมือนกันนะ
ฝันเห็นน้องก้าวเหมือนกันบอกว่าน้องก้าวเนี่ยมาหานะครับ
มาหาแล้วก็บอกว่าหนาวอยู่กับคนแก่คนนึงอยู่กันหลายคนมากเลยไม่มีเสื้อผ้าใส่ นะเมื่อไปดูเนี่ยที่เบ้าที่มันปิด ศพน้องอยู่เนี่ย
แล้วก็ไปส่องดูอ้าวมันมีการเคลื่อนย้ายศพอะเหมือนศพน่ะตกหมอนแล้วหน้าผากของน้องเนี่ยมันถูกเจาะไปนะฮะก็เลยให้ตำรวจเข้าไปเก็บหลักฐานในเรื่องของการทุบเบ้าเอาหน้าผากของน้องไปนะครับค่ะ
ตำรวจจับคนร้ายที่ลักเจาะกระโหลกของน้องได้นะฮะแล้วก็ได้กระโหลกกลับคืนมาก็จะรออีกสักสองเดือน
ให้แม่น้องออกจากเรือนจำมาก่อนพ้นโทษออกมา
แล้วก็จะทำพิธีชาปนกิจศพน้องก้าวนะครับ

ซึ่งตอนนี้นะก็เกรงว่าน้องก้าวอาจจะมีการถูกสะกดวิญญาณ
การทำมนต์ดำคุณสัยต่างไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปผุดไปเกิดไม่ได้
คงจะทรมานมากซึ่งจะได้ไปหาผู้ที่มีความรู้เรื่องของคุณสัย
แล้วก็ทำการแก้การสะกดวิญญาณให้กับน้องกล้าวด้วยนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้หลายคนขนลุกนะฮะน้องปลากิมอายุสี่ขวบ
อันนี้เป็นน้องสาวต่างพ่อของน้องก้าวแต่แม่เดียวกันนะครับ
มักจะบอกเสมอว่าเนี่ยพี่ก้าวอยู่ที่สระน้ำอันนี้
วันไหนที่ยายกับตาพาขี่รถผ่านบริเวณสระน้ำนี่นะที่ก้าวจมน้ำเนี่ย
น้องปากิมจะร้องบอกนี่ไงพี่ก้าวพี่ก้าวกลับบ้านกัน

มานั่งทำไมตรงนี้กลับบ้านกลับบ้านน้องพูดขึ้นมาเองเลย
เหมือนน้องเห็นคนเดียวนะฮะแต่ว่าผู้ใหญ่ไม่เห็นนะแต่น้องเห็นนะฮะ
ตำรวจก็เลยต้องเร่งทำงานเพื่อหาหลักฐานเบาะแสคนร้ายที่ลงมือให้ได้นะครับ
วันนี้ก็จะมีการประชุมชุดต่างเพื่อสรุปข้อมูลเพื่อกำหนดแนวทางในการสืบสวนต่อไป
ซึ่งเบื้องต้นก็คาดว่าอาจจะเป็นแก๊งที่เคยทำเมื่อปีห้าเจ็ดถูกจับไปแล้ว

ใช่เขาบอกว่าเอาไว้ป้องกันตัวบ้างเอาไว้เป็นผีพรายบ้าง
หรือว่าเอาไว้ทำเสน่ห์บ้างก็แล้วแต่นะคะ
ขอให้จับได้นะอยากให้น้องได้ไปสู่สุขติแบบครบสามสิบสองนะครับ